มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมจากกรณีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ที่ก่อนหน้านี้ถูกสารให้สั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
จากการที่มีคนออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ
คุณผู้ชมคะทางด้านของคุณประกรณ์วุฒิเนี่ยอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อ

ใช่คือคุณปกรณ์วุฒิเนี่ยเป็นสสของพรรคเก้าไกล

เปิดเผยข้อมูลนี้บอกว่ามันพบพิรุธหลายอย่าง
คืออะไรเขาบอกว่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยเป็นห้างหุ้นส่วน
จนกระทั่งอย่างที่บอกล่ะค่ะว่ามันมีประเด็น
เลยถูกสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณศักดิ์สยามมีการส่งเอกสารไปชี้แจงนะคะ
กับข้อกล่าวหาดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ทีนี้คุณประกอบวุฒิบอกว่าเขาไปตรวจสอบพบพิรุธหลายอย่างในหลักฐานต่างๆว่า
คุณศักดิ์สยามมีหนี้สินคงค้างกับห้างหุ้นส่วนนี้เนี่ย
แล้วก็พบว่าเอ๊ะทำไมมีหนี้สินคงค้าง
ในขณะที่กำลังเข้ารับตำแหน่งสสและรัฐมนตรี
แต่ทำไมไม่เปิดเผยทรัพย์สินต่อปปชอย่างถูกต้อง
ในเอกสารระบุแบบนี้นายศักดิ์สยามเคยกู้ยืมเงินของห้างหุ้นส่วนแห่งนี้ไป
ในช่วงระหว่างปี ห้าแปด ถึงปี ห้าเก้า สี่ ครั้ง
ยอดรวมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดล้านบาท

ต่อมามีการชำระเงินคืนทั้งก้อน
ก่อนเข้ารับตำแหน่งประมาณสักสามสิบวันเอง

แล้วก่อนหน้านี้คุณประกอบวุฒิผมเองก็บอกว่า
ได้เคยอภิปรายและถามถึงประเด็นหนี้สินดังกล่าวแล้ว
ที่คุณศักดิ์สยามมีต่อห้างหุ้นส่วนนี้
ว่าได้มีการโอนออกไปพร้อมกับการโอนหุ้นหรือไม่
แต่ตอนนั้นได้รับคำตอบเพียงแค่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่จำเป็นต้องชี้แจงต่อสมาชิก

เอกสารชุดนี้เป็นการมัดตัวว่าหนี้สินของคุณศักดิ์สยาม

พบว่างบการเงินของห้างหุ้นส่วนนี้
สิ้นสุดในปี สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสอง
แต่พบว่ายังมีเงินในหุ้นส่วน
กู้ยืมคงค้างอยู่ สามสิบแปด ล้านบาทตามเอกสาร
หลังจากนั้นยอดหนี้ก็ถูกปิด
กลายเป็นศูนย์บาททันทีในช่วงปี หกสาม
ก็ถือว่าเลยช่วงเวลาสิ้นสุด
ของงบการเงินห้างหุ้นส่วนไปแล้ว
ก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นข้อสงสัย
แล้วก็มีการยื่นรายชื่อพยานบุคคลทั้งหมด ยี่สิบสอง คน
และพยานเอกสาร สิบเก้า รายการต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ให้ชี้ข้อพิรุษหักล้างข้อชี้แจงของคุณศักดิ์สยามค่ะ
แล้ววันนี้ทีมงานเดินทางไปชี้เบาะแส

แล้วก็เป็นประเด็นที่แยกย่อยออกมาจากคำร้องครั้งที่แล้วนะครับ
ส่วนสิ่งที่ต้องการอยากจะให้ปปชทำ
ก็คือเรียกดูเอกสารตามตามอำนาจที่ปปชมีนะครับ
เรียกดูเอกสารจากทั้งธนาคารจากทั้งเอกชน
แล้วก็จากทั้งราชการนะครับ
ที่จะมาเชื่อมโยงได้ว่า
และตัวเลขหนี้ที่คงค้างอยู่ในงบการเงินนั้นเนี่ย

หรือว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่เคยมีการใช้หนี้อยู่จริงครับ
ทีนี้คุณประกอบวุฒิยังบอกแบบนี้ด้วยนะคะว่า
ตัวเองทำหน้าที่ถูกต้องตามกระบวนการนะ
และจุดยืนของพรรคก้าวไกลเองก็ต้องการตรวจสอบรัฐมนตรีทุกคน
และตรวจสอบไม่เว้นแม้แต่รัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเองเหมือนกัน

ก็เป็นหน้าที่ของพักเพื่อไทยไปและทีมเจรจาของพรรคอื่น
ก็มีการเดี๋ยวจะมีการออกมาแถลงในวันนี้
ก็คิดว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับเรื่องนี้ที่ออกมาพูดหรอกค่ะ

คดีซุกหุ้นของศักดิ์สยามเนี่ยนะครับ

คุณแยมถาปนีผู้สิทธิ์ข่าวดัง

โดยคุณแยมถัปนีเอียดศรีชัยนะครับ

เข้าพบพนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้อง

เกี่ยวกับการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี

ว่าไม่ตรงกับเอกสารบันทึกการประชุม

หลายคนก็ติดตามเรื่องนี้มานะฮะ

นายรัชพลศิริสาครทนายความ

ประธานในการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี
แล้วก็นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้ร้องเรียน

ขัดแย้งกับคลิปวีดีโอการประชุม

มีการตรวจสอบก่อนตามขั้นตอน
แต่ไม่สามารถเปิดเผยแหล่งข่าวได้นะครับ
ส่วนการที่จะต้องเป็นพยานนะครับ
กรณีนายพิธาถูกสารรัฐธรรมนูล

เข้าไปสู่การพิจารณาของศาลหรือไม่นะครับ ก็เป็นไปตามที่รายงานข่าวนะคะว่าเราได้รับ ข้อมูลคลิปนี้มาจากแหล่งข่าวนะคะที่นำมารายงานข่าวซึ่งกระบวนการกว่าที่เราจะรายงานข่าวเราก็มีการตรวจสอบแหล่งที่มาแล้วขึ้นอยู่กับ
ผู้เกี่ยวข้องนะคะว่าจะมีการนำพยานหลักฐานชิ้นนี้นะคะไปเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะแต่สิ่งที่ยังไม่ได้ตอนนี้คือก็คือคำตอบนั่นแหละ คำชี้แจงนะคะอย่างที่เราเคยเคยจากผู้บริหารอะไรต่างๆที่เคยเคยตั้งคำถามไป
ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงเรื่องนี้

พร้อมมาเป็นพยานแล้วก็พร้อมในการชี้แจงครั้งนี้นะครับ
ค่ะ เอ๊ว่าแล้วว่าต้องถาม ครับ

คุณอนุทิน ว่าใครว่าใคร ว่าใครกบอยู่ในกะลา
ซึ่งคุณอนุทินก็ตอบกับนักข่าวตอนที่นักข่าวถาม
คุณอนุทินบอกว่าไม่ได้เจตนาจะเหน็บพักการเมืองไหน

เอาโพสต์มาขึ้นด้วยฮะจะได้เผื่อคุณผู้ชมยังไม่รู้
แค่โพสต์เตือนตัวเองเดี๋ยวให้ดูภาพโพสต์คู่กันเนี่ยนะคะ
แล้วเขียนอะไรนะกบตัวน้อยนิดอยู่ในกะลาอะไรเนี่ย
กว้างใหญ่ก้าวเอ้ยไม่ใช่โลกมันกว้างใหญ่อะไรนะ
ห้ามอ่านผิดโลกโลกกว้างใหญ่กบเอ๋ยเจ้าไม่รู้ว่าโลกโสภากว้างใหญ่เพียงไหน

ผมจะไปพูดกว้างใหญ่เป็นก้าวอะไรไม่รู้นะไม่ได้
ไม่ได้ เออนี่แหละค่ะสรุปคือเตือนตัวเองนะคะ

ต้องอื้อยาวอะ